กันที่วงการแรปเปอร์กันหน่อยดีกว่าค่ะมีการด่ากันสาดเสียเทเสียกันอยู่เหมือนกันนะคะ
สำหรับแจ๊ดชวนชื่นแล้วก็คุณนุ้ยนั่นเองนะคะ
คุณแรปเปอร์เนี่ยเขาบอกว่ามีปัญหาอะไรกันด่ากราดกันยาวผ่านโซเชียลเลยนะ
รวมไปถึงภรรยาของพี่แจ๊ดเองก็รู้สึกไม่พอใจกับเรื่องนี้ล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะดราม่าร้อนสุดเลยนะคะสำหรับกรณีที่แรปเปอร์นุ้ยกิติรวงพึ่งหลวง
มีคำหยาบคายนะคะดิฉันจะพยายามเซ็นเซอร์ตัวเองนิดนึง
กว่าปีนี้ค่ะวงการตลกมีดราม่าผมไม่เคยไปเผือกเลย
ทุกวันนี้ยังงงอยู่ว่าตลกมาเผือกอะไรกับผม
โดยต้นสายปลายเหตุมันมาจากก่อนหน้านี้ค่ะ
ด้วยคำข้อความหยาบคายรุนแรงแจ๊ดไม่นิ่งเฉยค่ะ
โพสต์คอมเมนต์สวนกลับจับใจความประมาณว่า
โอเคนะที่ด่าไปเนี่ยเพราะว่าเขาเองเนี่ย
เขาไม่ได้เป็นแรปเปอร์เขาคือตลก
แต่ที่เขาด่าไปเนี่ยเพราะว่าไม่ชอบคนรังแก่เด็ก
เองเนี่ยแรปไม่เป็นหรอกแต่ก็ใช้ชีวิตมาเยอะกว่า คุณนุ้ยนั่นเองนะ
โดยตอนท้ายค่ะแจ๊ดก็ยังขอโทษคุณนุ้ยไปด้วย
แล้วก็ยืนยันว่าที่ออกมาโพสต์เนี่ยออกมาพูดเพราะว่าไม่อยากให้ไปรังแก่เด็ก

แต่ว่าแรปเปอร์พีนายดีกลับโพสต์รัวเลยนะ
มีข้อความบางอันต่อว่าแจ๊สเต็มเลย
หนักสุดที่บอกว่าจะทำเพลงใหม่ชื่อดมนั่นเองนะคะ
ก็ดมนี่ก็คือพ่อคุณแจ๊ดอย่างที่รู้กันไปนะฮะ
ในฐานะผู้จัดการส่วนตัวพี่แจงปุณาสาภรรยาพี่แจ๊ดค่ะ
ก็ออกมาไลฟ์สดตอบโต้กลับไปว่า
รู้สึกไม่พอใจเลยว่าทำไมจะต้องมาดูถูกอาชีพตลกค่ะ
เราเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะหยุดเลือกที่จะบล็อกคุณ
บล็อกแฟนคลับของคุณแทบทุกคนเลยด้วยซ้ำ
เพราะอะไรเพราะถ้าไม่ชอบกันก็แยกทางกันอย่ามายุ่ง
แต่วันนี้คุณกลับโพสต์อีก
ซิงเกิ้ลต่อไปของผมชื่อว่าดมเร็วๆนี้
คนเราควรมีจิตสำนึกนะไม่ได้ว่านะ
คุณจะเอายังไงในเมื่อเราบอกให้จบแล้ว
เราจบไปแล้วด้วยไม่ว่าคุณจะด่าอะไร
เราก็แล้วแต่เราจบแล้วแต่ดูเหมือนว่าคุณยังไม่จบ
คุณจะเอายังไงคุณจะเอาทนายฝั่งคุณมาคุยกับเราไหม
หรือว่ายังไง คือชี้แจงมาเลยค่ะ
ทางฝั่งแจงของคุณแจ๊ดชวนชื่นคุณพดุงทรงแสง
จบแล้ว และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับคุณอีก เอางี้
แจ๊ดก็ไปเตือน อ่าแล้วก็กลายเป็นว่า อืม
แต่ว่าเรื่องมันไม่จบก็ยังด่ากันต่อ
คุณแจงก็เลยออกมาบอกว่าจะเอายังไงจะจบไหมไม่งั้นเจอทนาย
แต่ยังยังไม่จบเพราะว่าอะไรจะไปตั้งจะไปเกี่ยว
เอาคนแบบชื่อดงชื่อดมอะไร
พ่อเขาเหมือนแบบไปล้อชื่อพ่อเขาหรือเปล่า
มันก็ไม่เกี่ยวกันมันก็ไม่น่ารักอะนะคะ